การปีใหม่แน่นอนนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราเนื้อหอมมากค่ะ
ศิลปินแวะเวียนมามากมายค่ะ

นี่เลยวิกหมอชิดของเรามาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
เอาความสุขมาให้เราก็แฮปปี้
แต่นี่เห็นไหมเสื้อเลือดเสื้อเลือดแดงเนี่ยเลือด

อะไรอย่างเนี่ยบอสไงคุณผู้ชมจำได้ไหม
อยู่ดีก็หายนี่นะคะ
เพราะว่าหายไปไหนคะมีแฟนใหม่เมฆจิรกิจ

อย่างนั้นแหละก็เลยแบบว่าบอสถ้าไม่ไม่มีใครพี่รออยู่สแตน
ไปฟังความรู้สึกที่มันเจ็บลึกของบอสกันเลยดีกว่าค่ะ

มีคุณมาข่าว

ก็พักไว้ก่อนดีกว่าเรื่องความรักอะ
ไม่เป็นไรเรายังเด็กอยู่
หล่อขนาดนี้หาสาวตอนไหนก็ได้เนาะ

ความรักตอนนี้ ยังดีกว่า
เราก็แบบพยายามมีร้านเสื้อ
เราก็ทำคอลเลคชั่นใหม่นู่นนี่ออกมา
ก็ทำตัวเองให้มันไม่ว่างก็สนุกดี ระดับพระเอกยังโดนเทเลย ไม่เป็นไรนางเลี้ยงเต่าด้วยนะ อันนึงนะคะคุณผู้ชมก็โสดไปค่ะข้ามปีพร้อมกันนี้